บรรยากาศล่าสุดที่อังกฤษนะครับหลังจากการเดินทางไปถึงของครอบครัวศรีวัฒนประภานะครับก็เดินทางมุ่งตรงไปที่
เมื่อวานนี้ครับก็เป็นช่วงเวลาประมาณสองทุ่มนะครับตามเวลาบ้านเราครอบครัวศรีวัฒนประภาครับนำโดยคุณเอ็มออน แล้วก็มี คุณอายวัฒน์นะครับบุตรชายคนเล็กซึ่ง ดำรงตำแหน่งประธานสโมสรเลสเตอร์นะครับคุณเอ็มออนก็เป็นภรรยานะครับของคุณวิชัยรวมถึงคุณอภิเชษฐ์แล้วก็คุณอรุณรุ่งนะครับบุตรชายแล้วก็บุตรสาวอีกสองคน แล้วก็

หลังจากที่คุณวิชัยนั้นมาเทคโอเวอร์กิจการตั้งแต่ปี สองพันสิบ ครับ